มันบังคับกันได้ไหมต้องฉีดวัคซีนถ้าไม่ฉีดติดคุกเลยนะ
คุณดึงประเด็นจากที่จังหวัดบุรีรำใช่ไหม
แต่บุรีรำเนี่ยเขาก็ออกมาชี้แจงสร้างความเข้าใจในประเด็นนี้แล้วนะครับ
เพราะเมื่อวานเป็นประเด็นดราม่ามากเลย
บอกว่าที่บุรีรำมีการบังคับการฉีดวัคซีนหรือไม่
นั่นสิ นะครับเพราะมีคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อ
จังหวัดบุรีรำออกมาออกคำสั่งแบบนี้ครับ
ฉบับล่าสุดเป็นการควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
กำหนดให้ประชาชนทุกคนที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป
ที่มีภูมิลำเนาหรืออาศัยหรือปฏิบัติงานในจังหวัดบุรีรำ
ต้องทำแบบประเมินความเสี่ยงของตัวเอง
กับอสมส่งการบ้านหน่อยว่าวันที่ สิบสามถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม
มีความเสี่ยงอะไรอย่างไรใช้ชีวิตอย่างไร
เพื่อให้ทางสาธารณสุขจังหวัดนะครับได้จัดกลุ่มให้บริการฉีดวัคซีน
หากตรวจพบว่าท่านเป็นบุคคลเสี่ยง
เจ้าหน้าที่มีอำนาจในการสั่งให้ฉีดวัคซีนได้ทันที
สั่งให้ฉีด ค่ะ ประโยคตรงนี้ หากผู้ใดฝ่าฝืน

โดยกรณีไม่ทำแบบประเมินความเสี่ยงคือไม่ทำการบ้านส่ง
โทษก็คือจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
หากเป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วตามการวิเคราะห์ของเจ้าหน้าที่
แต่ท่านไม่ยอมฉีดวัคซีนระวังโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท
และอาจจะมีความผิดตามพรกรฉุกเฉิน
ระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับ

งัดข้อกฎหมายเอามาพูดกันเลย
ว่าการฉีดวัคซีนจริงแล้ว
เขาก็รู้กันทั่วโลกว่าเป็นการฉีดแบบสมัครใจ

แล้วจะมีการบังคับการฉีดได้อย่างไรนะครับ
ทีนี้คนก็ไปเชื่อมโยงกับกรณีที่ชาวบุรีรำเนี่ย
พากันออกไปลงทะเบียนขอฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
ที่จุดลงทะเบียนหลักสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต
เป็นจำนวนมากตลอด สองสาม วันที่ผ่านมา
โดยชาวบ้านบางคนบอกว่าคำสั่งของจังหวัด

แต่เป็นเรื่องที่ดีออกที่ทำให้วัคซีน
เข้าถึงประชาชนได้รวดเร็วและกว้างขวาง
ทำให้ประชาชนได้ปลอดจากโรคระบาด
แต่บางคนก็บอกว่าถ้าคำสั่งออกมาก้ำกึ่งแบบนี้
มันก็ลักษณะคล้ายบังคับเหมือนกัน
ผมยังไม่มั่นใจเลยกับกรณีของความปลอดภัยจากวัคซีน
ถ้าบังคับออกมาแบบนี้มันใช่ที่หรือไม่
แต่ทีนี้ครับเมื่อวานนี้ทางจังหวัดบุรีรำเขาแจงนะ
คณะกรรมการโรคติดต่อเขาแจงออกมา

ตามที่ประชาชนวิตกกังวลว่าถ้าหากไม่ฉีด

จริงแล้วต้องเข้าใจวัตถุประสงค์หลักของบุรีรำก่อน
คือต้องการให้ชาวบุรีรำเข้าไปบันทึกข้อมูลชื่อ

เขาเรียกว่าเป็นระบบของทางบุรีรำเขาจัดขึ้นมานะ
เพื่อเป็นฐานข้อมูลในการบริหารการฉีดวัคซีน

มันไว้วางใจไม่ได้อยู่นะครับ
ดังนั้นจึงขอให้ประชาชนได้เข้ามาบันทึกข้อมูล
ว่ามีความจำนงในการฉีดหรือไม่ฉีดวัคซีน
สำหรับผู้ไม่ประสงค์ที่จะฉีดวัคซีนนะครับ

อาจจะมีมาตรการที่เข้มไงคุณ

หรืออาจไม่ให้เข้าไปในสารบริการต่าง
โดยจะขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการ

ไม่ได้แสดงบัตรการฉีดวัคซีนนะครับ
ก็อาจจะมีข้อห้ามอะไรแบบนี้
คือเขามีวิธีการ
มีระบบที่เข้มข้นของจังหวัดเขา ใช่
แต่เขาก็ยืนยันบอกว่าไม่ใช่เป็นการบังคับ
แต่ทุกคนควรจะร่วมมือกัน

คือเขาออกมาชี้แจงแล้วนะครับเมื่อวานนี้นะครับ
ไปดูจังหวัดอื่นกันบ้างนะฮะ ค่ะ
ที่อุดรธานีนะครับนายอุเทนหาแก้วรองนาย

ประกาศเดินหน้าฉีดวัคซีนเพื่อเปิดเมืองปลดแมส
ตั้งเป้าฉีดให้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ

แล้วก็ด่านหน้าของจังหวัดอุดรเนี่ยนะครับ
ก็ฉีดไปแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบ คน
ส่วนกลุ่มต่อไปนะฮะก็คือผู้สูงอายุ
และผู้ป่วยเจ็ดโรคเรื้อรัง สามแสนแปดหมื่น กว่าคน นะครับ
ซึ่ง ได้ลง ทะเบียน ในไลน์ หมอพร้อมใน แอปหมอพร้อม มากขึ้นนะครับอันนี้เป็น ตัวเลข ใน อำเภอนะครับ แต่
จองฉีดวัคซีนไปแล้ว สองแสนเก้าหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คน

ทีนี้ พาไปดูที่ ขอนแก่นหน่อย ค่ะ คุณผู้ชมแอปพลิเคชัน ครับเรา โดยรวมเรา
ที่ขอนแก่นเนี่ยนะคะพ่อเมืองก็คือนายสมศักดิ์จังตระกุล

ให้ได้ครอบคลุมประชากรชาวขอนแก่นไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบอะ
คิดเป็นตัวเลขประชากรก็ประมาณหนึ่งล้านสี่แสนกว่าคน
จะดำเนินการตามแผนได้ทันที

เดี๋ยวเจ็ดมิถุนายนนี้นะจัดสรรมาถึงจังหวัดปั๊บ

จากเดิมขอนแก่นเขากำหนดจุดฉีดวัคซีน

แล้วก็มีการเพิ่มจุดฉีดวัคซีนให้มันครอบคลุมพื้นที่มากที่สุด

ผู้ว่าบอกว่าบางทีพอจุดมันน้อยนะ
คนไปรวมตัวในจุดนั้นเยอะเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงเพราะว่าแออัด
ดังนั้นผู้ว่าก็จะกระจายจุดเพิ่มเติมมากขึ้น
แล้วขั้นต่ำแต่ละจุดนะจะต้องฉีดวัคซีนให้ได้ หนึ่งพันสองร้อย คนต่อวัน
จุดไหนที่เป็นจุดใหญ่หน่อยต้องฉีดให้ได้มากที่สุด

แล้วผู้ว่าก็บอกด้วยบอกว่าพิจารณาว่า

ขับรถไปถึงวนปุ๊บฉีดจอดรถรอดูอาการสักหน่อย
ซึ่งทางผู้ว่าบอกว่าถ้าเกิดว่าแผนการตามที่วางไว้นะ
แล้วทำได้สำเร็จจะฉีดครบทั้งจังหวัด
ภายในสามเดือนผู้ว่าบอกแบบนี้เลย
ร้านนี้เป็นร้านกาแฟชื่อดังในพื้นที่นะคะ
เพื่อการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่เหมือนกัน
วิธีการรณรงค์ก็คือว่าให้คนที่ฉีดวัคซีนแล้ว
นำหลักฐานการฉีดมาแสดงที่ร้านว่าผ่านการฉีดมาแล้ว

เครื่องดื่มฟรีหนึ่งคนต่อหนึ่งแก้ว

ร้านเขาใหญ่มีสาขาเยอะถึงสิบเจ็ดสาขา
นอกจากนี้ก็ยังมอบกาแฟอเมริกาโน

เกี่ยวข้องกับการดูแลรักษาผู้ป่วยคนละหนึ่งแก้วต่อวันด้วย

ก็ถือว่าเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่
ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด้วย
ช่วงนี้ก็ต้องดูมาตรการของแต่ละจังหวัดเขานะฮะ
อย่างบุรีรำที่ผมเล่าให้ฟังเขาก็ยืนยัน
เขาไม่ถึงขนาดจะจับเข้าคุกหรอก
แต่อาจจะมีแค่มาตรการทางสังคม
ที่อาจจะมีข้อห้ามสำหรับผู้ที่ยังไม่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้า
ตอนนี้ถ้าไปภูเก็ตนะต้องดูคำสั่งของเขาให้ดี

คนจะไปภูเก็ตได้ในช่วงนี้นะ
เขามีระยะทดลองคือตั้งแต่ สิบหก พฤษภาคมถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเนี่ย
คนจะไปภูเก็ตต้องมีใบตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ไปยืนยันให้เขาด้วย
เมื่อก่อนนะคุณไม่ต้องมีตรวจนะ
ที่สนามบินเขามีตรวจให้แต่อันนี้เขาจะเปลี่ยนใหม่แล้วไง
เพราะเขามีเวลากำหนดว่าจะต้องเจ็ดสิบสองชั่วโมง

แล้วก็บางทีเขาอาจจะเหมือนมีข้อห้ามว่า
ใครที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนครบสองเข็ม

ศึกษาข้อมูลคำสั่งของแต่ละจังหวัดให้ดีด้วยช่วงนี้นะครับ